ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ระบุว่าตอนนี้เตรียมจะใช้โรงละครเล็กภายในโรงละครแห่งชาติ
ออกแบบจำลองโครงสร้างพระเมรุมาตรเพื่อจะนำมาทำเป็นต้นแบบ
พร้อมทั้งประสานไปยังกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ในการเตรียมจัดหาไม้จันทร์มาใช้เพื่อการจัดสร้างพระเมรุมาตรค่ะ
และรับรายงานความคืบหน้าการเตรียมการและการดำเนินการ
เกี่ยวกับพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยได้รับการรายงานจากกรมศิลปากรว่า ขณะนี้ได้ตรวจสภาพการใช้ง
ของพระมหาพิชัยราชรส พระเวชยันตราชรส ราชรถน้อยสามพระองค์
และพระยานมาศสามลำคาญสองพระองค์ ซึ่งมีความคืบหน้าไปมาก
ขณะที่การดำเนินงานจัดสร้างพระเมรุมาตรพร้อมสิ่งก่อสร้างประกอบ
ก็จะใช้โรงละครเล็กภายในโรงละครแห่งชาติออกแบบจำลองโครงสร้างพระเมรุมาตร
เพื่อนำมาทำเป็นต้นแบบ พร้อมประสานกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ
และสิ่งแวดล้อมในการจัดหาไม้จันทร์เพื่อใช้จัดสร้างไม้รองนอกพระโกศ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
ก็ไปได้เรื่อยนะครับไปได้เรื่อยเลยฉะนั้นก็ตอนนี้ค่อนข้างจะเริ่มไปได้ดี
คือเราก้าวหน้าแล้วก็เราจะใช้ เขาเรียกอะไร โรงละครเล็กเป็นทำเป็นม็อกอัพ
ซึ่งเราก็ได้เห็นภาพดีกว่าอยู่ในรูปนะครับซึ่งอันนี้จะจะชัดเจนมากก็ทำไปเรื่อยแล้วกัน
ถ้ามีอะไรไม่เหมาะสมก็จะปรับแต่ขณะนี้ถือว่าถือว่าไปได้ดี
มีความมั่นใจที่จะก้าวไปข้างหน้าได้นะครับรวมรวมทั้งเรื่องกระทรวงทรัพย์ก็จะหาเรื่องไม้จันทร์ที่จะมาทำ
ทำในส่วนที่เป็นพระโกรธรองเขาเรียกรองรองนอกด้วยครับนะครับ
ตอนตอนจะขึ้นพระราชทานเพลิงศพ นอกจากนี้ทางกระทรวงวัฒนธรรมได้จัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการข้อมูลข่าวสารประจำกระทรวงวัฒนธรรม
เป็นศูนย์ดำเนินงานให้ข้อมูลข่าวสารแก่หน่วยงานองค์กรต่างๆ รวมถึงประชาชนที่มาร่วมพิธีแสดงความอาลัย
ณ บริเวณกรมศิลปากร พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ พระนคร และโรงละครแห่งชาติ